เราเริ่มต้นในช่วงนี้ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในผับแห่งหนึ่งที่ชัยภูมิก่อนก็แล้วกัน
มีภาพจากคลิปเหตุการณ์นะครับตีหนึ่งครึ่งของคืนที่ผ่านมานี่เอง
ท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่ามีกลุ่มผู้ชายสิบกว่าคน
อายุก็ไม่ใช่น้อยกันแล้วล่ะสักสามสิบกว่ากันแล้วนะครับ
หน้าผับแห่งหนึ่งนะครับที่ชายภูมิ ผู้ชายเสื้อขาวพยายามเข้าไปห้ามนะ
ทีแรกเขามีเรื่องกันก่อนนะครับแต่กลับถูกผลักให้แยกออกมาอีก
แล้วก็ถูกรุมทำร้ายถูกกระชากลากออกมา จนเสื้อขาด
มีชายสี่ห้าคนผลัดกันเข้ามารุมกระทืบด้วย ชายคนนี้แน่นิ่งไปเลย
ก่อนที่กาดของผับจะเข้ามาช่วยห้ามนะแต่ก็ยังไม่เป็นผลนะ
กลุ่มผู้ชายที่ก่อเรื่องก่อราวในคลิปก็ยังเดินวนไปวนมา
ยังทำร้ายไม่เลิกอะ ตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะว่ากันว่าพวกนี้เนี่ยไม่เกรงกลัวอะไรเลย
เพราะว่าเป็นกลุ่มพวกแก๊งเงินกู้ ปล่อยเงินกู้นอกระบบอะไรพวกนี้นะครับ
มีกล้องวงจรปิดที่หน้าผับบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
ทางผับเขาก็แจ้งตำรวจสพเมืองชายภูมิให้มารองับเหตุนะ
แล้วก็ยึดปืนในที่เกิดเหตุได้กระบอกหนึ่งด้วย
กลุ่มผู้ชายพวกนี้นี่ไม่ใช่ว่าหนีนะตอนตำรวจมาไม่ใช่ว่าหนีนะ
ตำรวจมายังอยู่นะตะโกนด่าตำรวจด้วย
ท้าตำรวจให้ถอดเสื้อมาต่อยกันด้วย

เนี่ยฮะคือตำรวจเขาก็ไม่พอใจแต่เขาก็อดทน
เขาก็อดทนนะพยายามระงับเหตุด้วยความละมุนละม่อมที่สุด
กลุ่มคนพวกนี้เนี่ย ตามรายงานข่าวบอกว่าไม่เกรงกลัวตำรวจ
เกรงกลัวใครเลยก็เพราะว่าเป็นแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ

แล้วพอมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นเขารู้เรื่องไง

ตอนที่กำลังถ่ายภาพถูกตะโกนสั่งอีกบอกไม่ต้องถ่ายสั่งให้ลบภาพ

วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะครับ

นี่ฮะเราก็ได้รับอนุญาตจากทาง คนเจ็บเองแล้วก็ทางโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้ที่ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บคือนายอิทธิพลศรีนุกุล
ชื่อเล่นชื่อจิ๊บอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
นายอิทธิพลบอกว่า ความจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นพนักงานที่ผับที่เกิดเหตุนั่นแหละ
แต่เมื่อคืนเขาไม่ได้ใส่ชุดแบบฟอร์มของร้าน
ตอนนั้นกลุ่มที่ถูกอ้างว่าเป็นกลุ่มปล่อยเงินกู้ที่มีเรื่องมีราว สี่ห้า คน
มีเรื่องกับลูกค้าในร้านอีกกลุ่มหนึ่ง
เขาเองก็พยายามเข้าไปห้ามแต่กลับถูกรุมกระทืบจนสลบ
คือก่อนหน้านี้เขาเคยเห็นกลุ่มนี้มาเที่ยวที่ร้านอยู่แล้ว
ค่ะ แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องนะไม่เคยมีเหตุการณ์อะไร
เมื่อคืนนี้เนี่ยยังคิดอยู่เลยว่าตัวเองโชคดีมากที่ไม่ถึงขั้นถูกยิงตาย
เพราะอีกฝ่ายมีปืนด้วยเอาปืนออกมาขู่ด้วย
จนไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเขานะแต่ขอยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะเมื่อคืนเขาไปทำงานเขาไม่ได้ไปต่อยตีกับใคร
แล้วก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มนี้มาก่อนด้วย
แล้วก็พอดีเข้าไปห้ามลูกค้ามีเรื่องทะเลาะ
กัน แต่ลูกค้าอีกฝ่ายไม่พอใจนะครับ ก็เลยกลับมาทำร้ายนะครับก็คือ

พวกกาดแล้วก็พนักงานที่อยู่ด้านหน้า
เขาพูดยังไงบ้างตอนที่เขาเข้ามาทำร้ายเรา ก็บอกว่าอย่ามายุ่งนะครับ อย่ามายุ่งอะไรประมาณนี้ครับ ใช่ครับประมาณ ก็ลุมเลย
เพราะปกติเราทำงานแล้วก็ มันก็จะแบบธรรมดาอยู่แล้วไงครับ
แต่พอมาเจอเขาอย่างนี้ครับมันก็หดหัวครับ
เหมือนกับเขาจะอะไรยังไงเราก็ได้ประมาณนี้ครับ
ทีนี้อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าให้ฟังว่าก็มีผู้สื่อข่าวท้องถิ่นเขาไปทำข่าวด้วยใช่ไหมคะ
ไปสอบถามผู้สื่อข่าวคนนี้ค่ะจากประเด็นที่ว่าโดนสั่งให้ลบภาพอะเนาะ
คือเขาบอกว่าเขาลงพื้นที่ไปทำข่าวตามปกติ
เพราะว่ารู้เรื่องมาว่าเออมีการรุมกันอยู่หน้าผับ
พอไปถึงค่ะสภาพที่เขาเห็นเนี่ยนะคือมีผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองหนึ่งคน

กำลังท้าตำรวจเลยบอกถอดเสื้อมาต่อยกันเลยดีกว่า

วิญญาณนักข่าวอะค่ะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย
กลุ่มดังกล่าวหันมาเห็นนะคะเดินมาปุ๊บกอดคอเลยแล้วบอกพี่ลบครับลบลบลบเลยลบ
เขาก็เลยรีบไปสอบถามตำรวจว่าคุณตำรวจคนกลุ่มนี้เป็นใคร
ตำรวจก็บอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มปล่อยเงินกู้รายวัน
เขาก็เลยรู้สึกว่าเออพวกนี้เนี่ยมันมีของนะอาวงอาวุธมันก็มี
กลัวจะไม่ปลอดภัยก็เลยรีบออกจากจุดเกิดเหตุค่ะ
ส่วนตัวเขามองว่ากลุ่มนี้น่าจะมีอิทธิพลกับตำรวจ
เพราะว่าเห็นชัดเลยว่ามีการยึดปืนลูกโม่ได้ในที่เกิดเหตุ
แต่พอมาถึงสพเมืองชายภูมิอะค่ะ
ไอ้ที่ลงคดีไว้อะค่ะมันไม่ใช่ปืนลูกโม่แต่เป็นบีบีกัน
รู้อยู่เพราะกูเป็นใครเพราะกูอะแล้วก็พูดแค่นี้แล้วก็จบ

บอกว่าเฮ้ยพี่ กล้องอะไม่ต้องถ่ายได้ไหม
แล้วตอนนี้ตำรวจว่าจับได้ปืนด้วยกระบอกนึง
เป็นปืนลูกโม่แหละที่ผมเห็นในมือตำรวจ
แล้วก็ตำรวจไม่ยอมให้ผมถ่ายภาพปืน
เดินขึ้นไปในรถเอาปืนไว้ในรถในรถตำรวจแล้วก็เดินออกมา
พวกพวกที่ยังทะเลาะกับตำรวจอยู่ก็ท้าตำรวจเรื่อยเลย

คือผมไปตามตามหน้าที่ของผมนักข่าว
พอเห็นก็ต้องไปพอมีเหตุตรงไหนที่มันน่านั้นก็ออกไปดู
เพราะตรงนี้มันเกิดขึ้นบ่อย
ในกลุ่มผู้ก่อเหตุก็จะเห็นว่ามีหลายคน ตามคลิปเนี่ยนะครับ ค่ะ
วันนี้มีผู้ที่มาพบตำรวจมาให้ปากคำกับตำรวจแล้วคนหนึ่งนะครับ
ชื่อว่านายชาญนเรศลายเสือชื่อเล่นชื่อกังนะ
ในกังนี้ก็มาให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองชายภูมิ
พร้อมกับรับสารภาพว่าเขาคือคนที่ด่าทอท้าต่อยตำรวจจริง
แต่ทำไปเพราะเมา แล้วเขาก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการไปทำร้ายร่างกาย กาดของผับ
ที่ตอนนี้เจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลที่เราไปสัมภาษณ์มา
ค่ะนะครับ ทีนี้ผู้สื่อข่าวเขาก็มาติดตามข่าวไง
มีคนที่ไปท้าตีท้าต่อยให้ของลับด่าตำรวจ
มาพบตำรวจบอกผมแต่ผมไม่ได้ทำร้ายใครเลยนะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยบอกว่าเอาถ้างั้นก็ดูนี่ไหม
คลิปกล้องวงจรปิดจากร้านนี่ไง เปิดให้ดูเลย ค่ะ
คนที่แบบรุมกระทืบคนเจ็บเขาอะถามว่าเออนี่ใช่ไหมใช่คุณไหม
ในกลางนี่แบบตกใจเลยฮะ ตกใจเลยเห็นตัวเองในคลิป ตาโตเลยค่ะ
แล้วก็บอกว่าว่ายังไงรู้ไหม บอกว่า อ๋อว่าไงคะ
ผมผมไม่ได้ทำร้ายนะคือที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย
ก็เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เข้ามาห้ามที่เขาอ้างว่าเขาเข้ามาห้าม
พวกผมไม่ให้ไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาห้าม
แต่เขาอะเข้ามาทำร้ายเพื่อนผม แล้วเขามีมีดด้วย แล้ว แล้ว
เพื่อนผมเนี่ยมีแผลที่แขนที่คิ้วไง ผมก็เลยโกรธ แล้ว
ที่มาทำร้ายเพื่อนผมมันก็เลยมีภาพเหมือนในคลิปเกิดขึ้น
นี่เขาบอกว่าอย่างนี้ก็เหมือนกับจะกึ่งว่าประมาณว่าต้องป้องกันตัว
ไม่ได้ลุมทำร้ายเป็นการป้องกันตัว

แต่เขาก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าเขาเมาไม่รู้ตัวแล้วก็คึกขนอง
แต่ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำตัวยิ่งใหญ่อะไรในพื้นที่
แค่มาเที่ยวแล้วก็มากินเหล้าเท่านั้น
กังก็ถูกแจ้งข้อหามินประมาทเจ้าพนักงาน
แล้วก็ข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นนะครับ
อยู่ในคลิปให้มารับทราบข้อกล่าวหาต่อนะครับ
ส่วนเรื่องปืนเนี่ยตำรวจสพเมืองชายภูมิบอกว่าเดี๋ยวขยายผลให้
ว่าใครเป็นคนยิงปืนขู่มีปืนแบบไหนอะไรยังไงปืนที่ยึดได้
ตำรวจจะไปตรวจสอบให้หลังจากนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันอะไรก็ต้องไปขยายผลต่อว่า